กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
สำหรับคุณแม่คนเก่งอย่างคุณพลอยพลอยพันธ์
ช่วงนี้สำหรับธุรกิจอาหารเสริมฉันบอกเลยพักเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่ามีธุรกิจตัวใหม่ของคุณพลอยน่าสนใจเหมือนกันค่ะ
เดินหน้าเปิดธุรกิจสำหรับเด็กนะครับ
เปิดตัวธุรกิจสำหรับเด็กด้วยการนำแว็กผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนี่แหละ
ไม่ใช่แบบว่าผู้ใหญ่จะอยากหล่ออยากสวยนะ
เด็กเขาก็ต้องอยากหล่ออยากสวยด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นแบรนด์สินค้าอันดับหนึ่งจากเกาหลีค่ะ
เอามาให้คุณแม่คนไทยได้ใช้กับลูกนั่นเองค่ะ
คุณพลอยบอกว่านำสินค้ามาแนะนำที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ

ปลอดภัยไร้สารระคายเคืองอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วก็อัปเดตถึงลูกชายน้องแพนเตอร์แล้วก็น้องภูมา
ให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ตัวนี้คือทำแล้วสวยทำแล้วหล่อ
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ
ใครแบบเหมือนแบบชวนทำอะไรมีโอกาสอะไรยังไง
เรารับไว้หมดนะคะเพราะว่าตอนนี้ลูกเราต้องกินต้องใช้เนอะ
เวลาพักผ่อนเอาจริงเราใช้วิธีการ

ถ้าเผื่อว่าถึงเวลาอาหารเราต้องทาน
แล้วก็ทานให้ครบห้าหมู่แล้วก็อาศัยพวกอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ต่าง
แล้วก็มีจิตใจที่มันแจ่มใสคิดอะไรในแง่บวก

ทุกเดือนเนี่ยพอจะมีจัดคิวตารางว่าเราจะทำอะไรพาลูกไปเที่ยวไหน

เพราะว่าเขาแบบเหมือนเขาชอบที่จะเต้นเขาชอบที่จะร้องเพลง
ชอบที่จะแบบเวลาเจอคนอื่นเขายิ้มเขาสามารถพูดได้
ตอนนี้มีคุยกับพี่ทางผู้จัดหลายท่านนะคะ
ก็เหมือนเราก็บอกเขาว่าเราได้นะ
คือเราก็แจ้งความจำนงแจ้งความประสงค์ไว้ก่อน
ถ้าเผื่อว่าเขาสนใจที่จะเอาเราเข้าไปทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
ไปทำในส่วนไหนอะไรอย่างนี้เราพร้อม
ก็ขอให้ธุรกิจราบรื่นนะคะขายดิบขายดีแล้วกันนะคะคุณแม่พลอย

เชื่อว่าไม่ยากแน่นอนเพราะว่าหน้าตามาหน้าตาโครงดีมาแล้ว
แล้วก็ความสามารถเชื่อว่าส่งเสริมกันได้เรื่องแบบนี้นะคะ